แล้วเพราะฉะนั้นเราไปดูกันต่อไม่ต้องรออะไรแล้วนะคะเพราะว่าที่วัดไผ่แขกจังหวัดสุพรรณบุรี
เราเคยนำเสนอข่าวไปแล้วว่าที่นี่นะคะเขาให้โชคให้ลาบคุณผู้ชมไปหลายคนหลายงวด
และงวดนี้เขาก็ถูกกันด้วยไปดูว่าเขาใช้อะไรมาแก้บนกันค่ะ
ไปกันที่วัดอุทุมพระรารามหรือวัดไผ่แขกตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะคะ
นี่ค่ะบรรยากาศที่วัดแห่งนี้ตลอดทั้งวันก็มีชาวบ้านจากจังหวัดสุพรรณบุรีและจังหวัดใกล้เคียง
เดินทางมากราบไหว้และแก้บนหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
พ่อขุนช้างมหาเศรษฐีและเจ้าแม่ตะเคียนทองกัน มากมายเลยนะคะ อืม ค่ะ
เพราะงวดที่ผ่านมาเขาโชคดีได้โชคได้ลาบจากเลขในอ่างน้ำมนต์กันคุณ
อะเดี๋ยวไปดูกันผู้โชคดีมีใครบ้างนะคะ
ท่านแรกคือนายประเสริฐแก้วพิพัฒน์อายุสี่สิบเก้าปีค่ะ
เป็นเจ้าของร้านเลี่ยงเมืองปลาเผาถูกโชคหรือว่าได้โชคของสลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
ทั้งหมดห้าใบเลยนะคะ พอสมหวังดังปรารถนาก็เลยนำดอกไม้ธูปเทียนผ้าขาวม้า ครับ
มาแก้บนที่พ่อขุนช้างมหาลาภนี่แหละ เอามาหมดเลยนะ อีกคนนึงค่ะอืม
เป็นผู้ชายชายหนุ่มอายุ ยี่สิบหก ปีนะคะคือคุณอาเขตเขียวหวาน
ทำอาชีพรับจ้างถมดินแล้วก็มีรถแบ็คโฮลรับจ้าง
เขารับจ้างนำรถไปขุดต้นตะเคียนขึ้นมาเลยนะอืม
แล้วก็อธิษฐานขอพรอยากให้ได้โชคได้ลาบบ้างพอได้ปุ๊บ
ก็นำดอกไม้ทูบเทียนพร้อมกับชุดไทยสีเขียวมาแก้บนเจ้าแม่ตะเคียนทอง ค่ะ
เพราะเจ้าแม่ตะเคียนทองให้โชคเลขท้ายสามตัวตามที่เห็นนี้เลยทะเบียนรถนี่แหละค่ะ
ครับ แปดสี่ศูนย์ ตอนแรกเขาบอกว่าจะไม่เชื่อเรื่องพวกนี้นะ
แต่พอนำต้นตะเคียนขึ้นมาจนสำเร็จแล้วก็ขอพรปรากฏว่างวดก่อนหน้านี้ก็ถูกไปแล้วด้วยแสนหนึ่ง
พองวดนี้ก็เลยอธิษฐานต่อไม่รอแล้วบอกว่าถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง
ขอให้ออกทะเบียนรถอีกครั้งจนถูกในที่สุดอ้าว
ทำไมโชคดีกันขนาดนี้ไปฟังเสียงคุณอาเขตยืนยันกันหน่อยค่ะ
ได้โชคจากอะไรครับ แม่ตะเคียนแม่ตะเคียน จากแม่ตะเคียน
เลขอะไรครับที่ได้ แปดสี่ศูนย์ ครับ แปดสี่ศูนย์ ครับ
ถูกบ่อยไหมครับ สองครั้งแล้วครับ สองครั้งแล้วใช่ไหมครับ
ได้โชคจากตรงนี้สองครั้งนี้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ต้องแสนกว่าบาทครับ
นี่นะผมอยากจะให้ดูภาพเมื่อกี้อีกทีตอนที่เป็นภาพเสียง
เดี๋ยวขึ้นหน้าผมด้วยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไม
นี่นะคือพอเห็นคนที่เขาให้สัมภาษณ์อยู่
เขาก็พูดไป แหละ แต่คนข้างๆนี่ดิเดี๋ยวลองดูลองดูลองดู ค่ะ ค่ะ
คนข้างที่เขาเป็นเสียงเมื่อกี้ที่กำลังให้สัมภาษณ์

อย่างเดียวยิ้มหวานเลยทีเดียวเชียวนี่ดู
เขาน่าจะแบบว่ายังไงเป็นญาติกันเหรอหรือว่ายังไงนะดูดิ
โอ้โห เออดูยิ้มมีความสุข มีความสุข มีความสุขถูกรางวัลแล้ว ค่ะ ชมด้วยไง
คนที่ถูกรางวัลเนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างนี้แหละ
ยิ้มยิ้มยิ้มทั้งวัน เออยิ้มทั้งวันเลย น่ารักมาก
ยินดีด้วยแล้วกันกับคนที่ดวงเห่งดวงดี อย่าลืมเอาเงินไปขึ้นนะคะอยากอยู่ใกล้ๆจัง
คุณจะยิ้มบ้างสิใช่ไหมตอนนี้คุณก็ดูยิ้มนะคุณมีอะไรแอบซ่อนไหมที่ซื้อไว้ในกระเป๋าอะไรยังไง
แต่ถึงเห็นยิ้มอย่างนี้ยิ้มกบเกลื่อนความเจ็บปวดภายในใจ
ที่เห็นยิ้มอย่างนี้ข้างในร้องไห้นะ